ซึ่งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะ
ประสานหน่วยงานทุกจังหวัดเลยเตรียมพร้อม

สั่งทุกหน่วยงานอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน
ในช่วงการเดินทางกลับเข้ามาทำงานนะคะ
ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเตือนประชาชน

บอกขอให้ระมัดระวังเรื่องพายุฝนฟ้าขนองด้วย
ลมกระโชกแรงก็ต้องระวังจากอิทธิพลของพายุฤดูร้อน

ซึ่งจะมีโอกาสเกิดขึ้น สิบหกถึงสิบแปด เมษายน
นายกกำชับให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายค่ะ
เพิ่มความเอาใจใส่แก่ประชาชนเป็นพิเศษ
เพราะเมื่อมีฝนตกหรือลมแรงมาก
ก็จะส่งผลกระทบต่อการสัญจรบนท้องถนน
จากนั้นนายกรัฐมนตรียังขอบคุณทหารตำรวจและฝ่ายปกครอง
และพลเรือนจิตอาสาที่ร่วมกันเสียสละ
ทำหน้าที่อำนวยความสะดวกช่วยเหลือประชาชนในช่วงสงกรานกันอย่างเต็มที่
แม้ว่าจะเป็นวันหยุดพิเศษที่ทุกคนควรจะได้อยู่กับครอบครัวของตัวเองก็ตาม
แต่ว่าสละไงคะบางคนเป็นอาสานะมาช่วยนะ
นายกก็ชื่นชมนะชื่นชมทั้งคนที่ยังทำงานอยู่นะครับ
เจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ดูแลความปลอดภัย
แล้วก็ชื่นชมประชาชนด้วย
ในฐานะที่ประชาชนทั้งเล่นน้ำสงการได้ถูกต้อง
ประเพณีวัฒนธรรมแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น

แต่เรื่องของตัวเลขอุบัติเหตุเนี่ย

ซิอีกทีว่าจะลดน้อยลงกว่าสงกรานปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือเปล่า
ด้านนายชัยพลถิติศักดิ์นะคะ
เป็นอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
บอกว่าการรับมือสถานการณ์พายุฤดูร้อนเนี่ย
ประสานจังหวัดในพื้นที่เสี่ยง

ส่วนประชาชนขอให้ติดตามพยากรอากาศและประกาศ

พร้อมตรวจสอบบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้าง
อยู่ในสภาพมั่นคงแข็งแรง
ดเว้นการใช้โทรศัพท์มือถือหรือเครื่องมือสื่อสารในที่โล่งแจ้ง
และห้ามหลบพายุอยู่ใต้ต้นไม้อยู่ใต้ป้ายโฆษณาต่าง
เพราะอาจจะได้รับอันตรายจากการถูกล้มทับ
ประชาชนสามารถแจ้งขอความช่วยเหลือได้ที่สายด่วนนิรภัยนะคะ
สายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ เบอร์นี้โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แต่เป็นการแจ้งเตือนนะคะหากคุณผู้ชมได้รับความเดือดร้อนจากเรื่องของสาธารณภัยค่ะ
เป็นเบอร์ของปพเขานะฮะ